คุณผู้ชมครับไปดูการแข่งขันของนาวิกโยธินแล้ว

จิบกาแฟที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เขาบอกว่าร้านแห่งนี้ก็มีความแปลกอยู่
คือใช้ตาชั่งยางพาราเป็นที่นั่งจิบกาแฟ

งานนี้สาวต้องใจกล้าหน่อยนะ
ลุ้นน้ำหนักว่าจะพุ่งขึ้นเท่าไหร่นะครับ

นะครับร้านกาแฟสุดแนวแห่งนี้

มีความแปลกตาก็คือนี่แหละครับ
เก้าอี้ตาชั่งวัดใจใครใจไม่ถึงอย่านั่ง
แต่ใครน้ำหนักถึงก็นั่งได้แต่ใครน้ำหนักทะลุก็อย่านั่ง

เพราะว่าตาชั่งนี้เขารับน้ำหนักได้เท่าไหร่รู้ไหมคุณ
ไม่เกินหกสิบกิโลกรัม
สาวยังพอนั่งได้หนุ่มนั่งไม่ค่อยได้แล้วนะฮะ
เพราะว่าถ้าใครน้ำหนักเกินเดี๋ยวเข็มตาชั่งจะหมุนติ้ว

โดยคุณพี่สมจิตชัยศรีเจ้าของร้าน
บอกว่าก่อนจะเปิดร้านกาแฟทำงานเป็นช่างศิลป

ก็ต้องใช้อุปกรณ์จากการที่เคยทำกิจการ
เกี่ยวกับยางพารามาคุณนะครับ
ดังนั้นจึงเอาเก้าอี้แต่ช่างยางพาราเนี่ย

เอาเก้าอี้ตาชั่งเอาตาชั่งยางพารามาเป็นเก้าอี้ซะเลยนะครับ
แต่ก็เอาไปพ่นสีทำเป็นเก้าอี้ให้สีสวยงามนะครับ
แล้วก็ให้สาวใครที่อยากจะมาวัดน้ำหนัก
และฉันมั่นใจว่าฉันน้ำหนักน้อย
โช ว์เลย หันตาชั่งออกด้านนอก แล้วน้ำหนักเท่าไหร่รู้กันไปเลย โชว์เลยเออนี่
คนนี้มั่นใจยกขาด้วย
ก็เรียกว่าคนที่มาเที่ยวก็สนุกสนานนะ

อกจากนี้ทางร้านยังขายอาหารที่ทำจากพืชผักปลูกเองรอบร้าน

ก็ได้รับความสนใจจากผู้ที่มาใช้บริการจำนวนมากนะครับ
แล้วก็ในร้านก็มีการตกแต่งภาพวาด
และงานศิลป์ฝีมือของคุณพี่สมจิตเขาเองด้วยนะครับ

ร้านนี้อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับที่ตำบลบ้านปงอำเภอหางดง
จังหวัดเชียงใหม่เจ้านี่
ไปเก็บผักมาทำอาหารได้ด้วยนะฮะ
ผักสวนครัวที่เขาปลูกไว้ที่ภายรอบข้างรอบด้านร้านกาแฟเนี่ยนะครับ
ก็เป็นการทำร้านตามความฝัน